คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุนี้ที่จังหวัดชนบุรี
หนุ่มเจ้าของบ้านภาวะเลย

ลงมาด้านล่างเห็นประตูตู้เย็นเนี่ย
มันเปิดอ้าทิ้งไว้ตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะโจรขโมย
มันเข้ามาหรือเปล่าหรือว่าตัวเองเนี่ย

ก็เลยไปเปิดดูกล้องวงจรปิดภายในบ้าน

ใครเปิดอะ

คุณดิฉันกำลังตกใจกับภาพกล้องวงจรปิด

ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

ทับหนึ่งแปดทำไมต้องพูดเสียงดัง

จดไว้ก่อนเพราะเจ้าของบ้านเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอา
บ้านเลขที่เขาไปซื้อลอตเตอรี่
อยู่ที่หมู่หกตำบลนาป่าอำเภอเมืองจังหวัดชมบุรีนะครับ
ซึ่งเป็นร้านขายของเก่าคุณ
ในร้านก็ต้องมีของเก่าอะไรเยอะแยะเลยนะครับ
รู้ว่าของเก่านั้นสืบทอด
สืบมรดกตกทอดมาจากใครนะฮะ
ชื่อร้านของเขาสมศักดิ์ค้าของเก่า

แล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยไตรคุณธรรมด้วย
พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูตู้เย็นหลังนี้
พบสภาพยางบริเวณฝาประตูเนี่ย

มันก็เหมือนตู้เย็นปกติคือมันแน่นอยู่
แล้วทำไมในกล้องวงจรปิดมันเด้งออกมาแบบแรงมากเลยอะ

ผู้สื่อข่าวของเราบอกว่ามีโต๊ะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์

พบว่าประตูตู้เย็นเปิดอ้าค้างอยู่

มีขโมยขโจรเข้ามาในบ้านหรือเปล่า
เจ้าของบ้านจะลืมปิดตู้เย็นไว้นะครับ
กล้องวงจรปิดตรวจสอบภาพดูก็ตกใจครับ
พบว่าเวลาประมาณตีสองประตูตู้เย็นก็เปิดเองอย่างแรงตามคลิปที่เห็น
ที่ผ่านมาตัวเขาเองเคยเจอกับสิ่งลี้ลับหลายครั้งเช่นประตูรถตู้ที่เขานำไปใช้ในภารกิจงานกู้ภัย
บรรทุกศพมาหลายต่อหลายศพ อยู่ๆประตูรถตู้ก็เปิดเอง
แต่ประตูรถตู้บางครั้งถ้าปิดไม่สนิทแล้วก็จอดในที่ที่มันเป็นทางลาดมันอาจจะไหลเองได้
แต่บางครั้งก็มีเสียงพูดคุยกันภายในรถตู้นั่นแหละ ทั้งๆที่ไม่มีคนอยู่
และครั้งนี้ประตูตู้เย็นเปิดเองอีกตามความเชื่อของเขานะเขาก็คิดว่า วิญญาณเนี่ยอาจจะหิว
และอีกอย่างคืนเกิดเหตุเป็นคืนวันพระ ทีนี้ฮะตอนตื่นเช้ามาเห็นภาพจากกล้องแล้ว
ก็ต้องไปทำบุญใส่บาทอุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณทั้งหลายทั้งแหล่นะครับแล้วก็จัดชุดเส้นไหว้ที่บ้านด้วย
หลังจากนี้นำเลขที่บ้านเนี่ยนะครับไปเสี่ยงโชคซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เพราะเชื่อว่าจะมาให้โชคใหญ่นะครับ